ซึ่งมีวิธีปิดการแข่งขันเจ้าเหรียญทองก็ยังเป็นกรุงเทพมหานครครับ

กีฬานักเรียนนักศึกษาขุนดันเกมส์
ก็มีขึ้นที่สนามกีฬากลางโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเก้านะครับ
จังหวัดนครนายกดรปัญญาหาลำยวงครับ
อธิบดีกรมพลักษึกษาเป็นประธานไฮไ
ก็คือการส่งมอบทงการแข่งขันให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไป

ใช้ชื่อว่านครสวรรค์ศึกษาเกมส์
แข่งขัน ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคมปีหน้านะครับ
แล้วก็มีพิธีดับไฟนะครับ
กระถางคบเพลิงและแสดงปิดท้าย
ในชื่อชุดเกริกตรการขุนด่านเกมนะครับ

กรุงเทพมหานครคว้าไปแปดสิบเจ็ดเหรียญทอง

แล้วก็อันดับสองเป็นของเขตสองจังหวัดชนบุรีครับ